รวมทั้งแสดงสปิริตในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาด

ที่รัฐมนตรีก็ประกาศลาออก
เพื่อประท้วงรัฐบาลที่ตัวเองร่วมงานด้วย
ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ ชื่อของนายไมเคิลเบตสมา
ชิกสภาขุนนางอังกฤษ คือบุคคลที่นายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในกรณีนาฬิกาหรูตามรายงานของ บี บี ซี ไทย เนื่องจากชายคนที่รัฐมนตรีอ้างถึง
แสดงสปีริตลาออกกลางสภา
เพราะละอายใจที่เข้าร่วมประชุม

เกี่ยวกับประเด็นความเหลื่อมล้ำทางรายได้ไม่ทัน Uh, I wonder if you permit me to uh, offer my sincere apologies to Baroness Lister for my discourtesy in not being in my place uh, to answer her question on a very important matter.
นี่เป็นกรณี
สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกถึงการแสดงสปีริตในหน้าที่
ซึ่งในท้ายที่สุดนายกรัฐมนตรีอังกฤษ
ก็ตัดสินใจไม่อนุมัติคำขอลาออก
พร้อมชื่นชมการแสดงความรับผิดชอบอย่างกล้าหาญ
ก่อนหน้านี้ในต่างประเทศมีหลายกรณี
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระดับรัฐมนตรี

โดยให้เหตุผลทั้งเป็นการรับผิดชอบต่อความผิดพลาด
รวมทั้งขอลาออกเพื่อแสดงความไม่พอใจ
ต่อรัฐบาลที่พวกเขาร่วมงานด้วย
โดยเมื่อเดือนที่แล้วนายแฮรี่คาลาบ้า
รัฐมนตรีต่างประเทศแซมเบีย

โดยเขาให้เหตุผลผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

อัตราการคอรัปชั่นสูงขึ้น

ผู้คนหวังว่าจะทำหน้าที่แก้ปัญหาของชาติ
แม้จะไม่ได้เอ่ยถึงบุคคลใดเป็นพิเศษ

ในช่วงนั้นรัฐบาลแซมเบียที่เขาร่วมคณะ
กำลังถูกวิจารณ์ถึงการใช้อำนาจ

ที่มีแนวโน้มหาทางสืบทอดอำนาจต่อ
ขณะที่เมื่อปีที่แล้วนายฟอรินเจียนู
รัฐมนตรีธุรกิจของโรมาเนีย
ก็ประกาศลาออกด้วยเหตุผลด้านจริยธรรม
หลังชาวโรมาเนียลุกฮือต่อต้านรัฐบาล
ที่ถูกวิจารณ์ว่าคอรัปชั่นรุนแรง
โดยรัฐมนตรีรายนี้ให้เหตุผลว่า

โดยบอกกับลูกว่าตัวเองเป็นพวกขี้ขลาด
ที่ยอมมีท่าทีสนับสนุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อมั่น
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน